คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของการสร้างอาชีพจากการปลูกผักกันบ้างนะฮะ
นี่เลยครับยอดทานตะวันอ่อน

อันนี้ทานตะวันอ่อนคุณกินได้เหรอ
อะไรการกินหญ้าอ่อนของผมเนี่ยมันทำให้ผมขับถ่ายสะดวก ค่ะคุณคุณก็เลยกินบ่อย โอ้ยมันดีเอางี้กลับมาที่เรื่องยอดอ่อนทานตะวันอยู่ที่หมู่บ้านสะมะเขือบ้านเลขที่เก้าสิบสองซอยแปดตำบลโคกปีบ
อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีบ้านหลังเนี้ยเป็นของคุณทัศนีหรือชื่อเล่น คุณเร
คุณเรนะครับปลูกทานตะวันเพื่อขายต้นอ่อนสิบหกถาด
เฮ้ยถามผมหน่อยสิบหกถาดมันมันรายได้ยังไงเขาบอกว่าอุ้ยทำไปเล่นไปคุณชนะ
สิบหกถาดขายได้ทุกวี่ทุกวันสบายบือสะดือโบเลยทีเดียวเขาบอกว่า
เป็นยอดอ่อนทานตะวันแล้วปลูกแบบนี้ ปลูกแบบอินซีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เอาล่ะ คุณทัศนีก็เล่าให้เราฟังว่าแรกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องการปลูกทานตะวันเท่าไหร่หรอก
พูดง่ายลองผิดลองถูกมา เยอะ แล้วสุดท้ายก็เข้าใจถึงวิธีการปลูกของมันจริงๆ ค่ะ อ๋อ
เขาบอกว่าต้องให้น้ำวันละสองครั้ง ครบหนึ่งอาทิตย์ก็จะได้ขนาดที่ต้องการอาทิตย์เดียว
ตัดขายได้แล้ว เวลาตัดใช้อะไร มีดโกนมันคมดีแล้วมันอ่อนไง อุ้ย
คือคุณต้องตัดแบบเบาตัดแบบบอบบางเพราะยอดอ่อนอะ
คุณทำไมใช้มีดโกนตัดได้ตัดใจไม่เห็นใช้ได้เลยอะ
ตัดเยื่ออย่าให้เหลือใยตัดใจอย่าให้เหลือคุณ
อันนี้ต้องตัดปั๊บตัดปั๊บแล้วเอามาซิลแบบนี้
โอ้โหคุณผู้ชมครับบอกเลยนะฮะเขา
เนี่ยนะฮะเอาไปทำอะไรได้อีก เอาไปทำสลัดแยมโร
สลัดโรสลัดแยมโลไม่มี
คุณจะกินอะไรกันแน่เดี๋ยวจะแยมโลหรือจะสลัดโล ขนมสลัดโล

ไม่ผมตั้งใจทำให้พูดผิดแล้วคุณจะได้มาแก้ให้ผมไง
เออคุณจะได้รู้ว่าคุณตั้งใจฟังหรือเปล่า
แต่อย่างนี้สลัดแยมโลเฮ้ยสลัดโล
เนี่ยครับเขาบอกว่าจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดีนักแล

แล้วเขาขายได้นะครับชุดละสี่สิบบาท
ดีนะเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเขาขายเนี่ยนะฮะ
ต้นอ่อนทานตะวัน ขายขีดหนึ่งนะฮะ
ราคาก็ยี่สิบห้าบาทแต่ถ้าไปซื้อแบบว่าถึงที่
เดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษติดต่อไปได้นะครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านสระมะเขือบ้านเลขที่เก้าสิบสองซอยแปด
ตะบนโคกปีบอำเภอศรีมโหสถ

เออนะคะน่าสนใจนะคะหลายคนเห็นแล้วก็แบบ

ใช่ไหมของดีดีเพื่อสุขภาพทั้งนั้น